ในเมื่อผมก็ไม่อยากจะไปลงทุนอะไรเพิ่มนะ
เขามีการทำบัตรประชาชนอยู่แล้วจะใส่ได้ไหม

ทางกระทรวงคมนาคมก็มาดูเรื่อง
อะไรรถไฟฟรีรถเมล์ฟรี

เอาไม้ปากก้าไหน เขาต้องใส่ยังไงไม่
ใช่เอาอันเก่าหรือยัดไปตรงไหนก็ได้มาหมดทุกอย่างเมื่อไหร่แล้วมันต้องทำใหม่ทั้งหมดในนั้นมันต้องมีข้อมูลใหม่มันต้องมีฝังชิปลงไปใหม่เพิ่มเติมเพราะไอ้นั่นมันทำมาเพื่อภารกิจอันนี้อันนี้มันจะทำภารกิจทั้งภาษีด้วยค่าค่าน้ำค่าไฟค่ารถเมล์รถไฟมันทำได้ไหมอันเดิมถ้าทำได้เธอไปยัดไปเลยไปไปเสนอเขาเธอไม่ต้องทำอะฉันให้เธอคนเดียวเอาบัตรเธอไปยัดมา ใน

ก็ไม่จำเป็นต้องเอาเอกสารบางอันไปไม่ต้องใส่สำเนาไป
นะครับก็สามารถจะติดต่อราชการได้สะดวกขึ้น
นั่นเป็นเรื่องของท่านนายกที่จะอำนวยความสะดวกประชาชน
ผมจำได้ว่าที่เราเตรียมการไว้ขนาดนี้
ผมได้มอบให้ท่านประหลัดเนี่ยได้ตั้งคณะทำงานสองชุดด้วยกัน
ชุดหนึ่งคือทำเรื่องนี้ที่จะเชื่อมโยงข้อมูลกับทุกกระทรวงที่
ที่จะอำนวยความสะดวกกับประชาชนได้กำลังดำเนินการอยู่
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของหาข้อมูล
เพื่อใช้ในการบริหารจัดการของรัฐบาล
ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพรายได้นะครับ
ถ้าเป็นคณะอีกอนุหนึ่งที่ผมบอกเราตั้งสองคณะ
อีกอนุหนึ่งคณะเรื่องนี้ที่จะทราบว่าใครเนี่ยทำอาชีพอะไร
แล้วก็จะมีฐานรายได้อยู่นะครับ
ซึ่งรัฐบาลจะใช้วางแผนในการช่วยเหลือให้การสนับสนุนในทุกๆเรื่อง
ผมขอยกตัวอย่างเช่นการขึ้นรถเมล์ฟรีการขึ้นอะไรฟรี
สมมุตินะครับก็จะใช้ฐานข้อมูลจากตรงนี้เป็นตัวตั้ง
จะได้ช่วยเหลือประชาชนได้ตรงนะครับกับผู้ที่ รายได้น้อย
ปัญหาของเราในขณะนี้คือผู้มีรายได้น้อยซึ่งไปอยู่ในระบบของภาษี
เนี่ยเราไม่มีฐานข้อมูลเลย เมื่อมีฐานข้อมูลการช่วยเหลือเนี่ยก็จะทำได้ลำบาก
หรือว่าเป็นการช่วยเหลือโดยไม่มีฐานข้อมูลเป็นตัวตั้งนะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็เลยให้นโยบายที่จะทำข้อมูลดังกล่าว
คงไม่ใช่การเอาเอา อะไรอาชีพอะไรไปใส่ไว้ในบัตรไม่ใช่
เก็บฐานข้อมูล ธรรมดาเพื่อใช้ในการวางแผน ส่วนใหญ่จะเป็นแผนในการช่วยเหลือประชาชนมากกว่า
ไม่ได้อยู่หน้าบัตรแน่นอนครับไม่อยู่หน้าบัตรในชิปก็คิดว่าไม่น่าใช่นะครับ
ต้องอยู่ในฐานข้อมูลซึ่งคงไม่ไปเปิดเผย แต่ถ้าสม
ว่าถ้าสมมติท่านนายกอยากจะรู้ว่าคนที่ไม่ไม่ได้ไม่มีอาชีพเป็นราชการ ไม่อยู่ในระบบของภาคเอกชนคือร้านร้านค้าอะไรต่างๆ
เป็นที่ผู้ประกอบอาชีพอิสระ อาจจะทำร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ถ้าท่านอยากจะช่วยเหลือในส่วนนี้นะท่านก็ต้องรู้ว่าในกในขอเนี่ยมีฐานเงินเท่าไหร่อะไร
คงจะใช้ตอนนั้น ถ้าถามเรามาแล้วเรา รัฐบาลสั่งเราก็สรุปให้ว่ามีกี่ราย
อยู่ที่ไหนบ้างเราก็สรุปประมาณนี้
คณะทำงานก็หาลือกันอยู่
นะครับ ก็มีหลายแนวคิดที่จะให้หน่วยงานรับผิดชอบ
บางหน่วยงานก็บอกไม่เหมาะสมที่จะไปทำเองเช่น ทางสรรพากร
ทางกระทรวงการคลังบอกว่าถ้าให้กระทรวงการคลังหาข้อมูลนี้
ฐานข้อมูลนี้จะไม่ใช่ฐานข้อมูลตัวเลขที่แท้จริง
ท่านบอกว่ามันจะมันจะมันจะไม่เป็นความจริงเขาอาจจะกลัวภาษีกลัวอะไรทำนองนี้
ผมยกตัวอย่างว่าบางอาชีพเนี่ยเราอาจจะดูถูกไม่ได้อาจจะขายก๋วยเตี๋ยวจริงนะ
แต่ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยบางเจ้าท่านก็รู้ว่าอาจจะไม่มีที่ของตัวเองที่แถวเยาวราชเนี่ย
แต่ว่าทำเงินเนี่ยมหาศาล เพราะฉะนั้นถ้าถามจริงๆโดยกระทรวงการคลัง
เขาคงจะไม่กล้าตอบกำลังหากลไกว่าจะทำอย่างไร
จะได้ตัวเลขนี้มาเพื่อใช้วางแผนจริง เราจะตีค่ารวมก็ไม่ได้
ว่าขายก๋วยเตี๋ยวกับรถเข็น หาบเร่มีร้านเช่าพื้นที่หรือว่าอยู่บนพื้นที่สาธารณะเนี่ย
มันไม่เหมือนกันนะมันมันมันมันทำเงินไม่เหมือนกัน
ขอให้ท่านประหลัดได้ทำงานสักหน่อยหนึ่งก่อนสักสักนิดหนึ่งก่อนแล้วกัน
ไม่รู้ตอบไหมแต่ไม่ใช่ไปเปิดปรากฏในหน้าบัตรไม่ใช่นะ
ในคลิปผมเข้าใจว่าคงไม่ใช่เช่นเดียวกัน น่าจะเก็บอยู่ในฐานข้อมูลกลาง
แล้วก็รัฐบาลอยากจะใช้แบบไหน อยากจะเช่น อยากจะช่วยคนขายก๋วยเตี๋ยว
บอกมา เราก็ ซอส list คนขายก๋วยเตี๋ยวไปให้ได้
กรุงเทพมหานครนนทบุรีเชียงใหม่เราก็จะบอกได้หมด
แล้วก็มีกำไรต่ำกว่า หกพัน เจ็ดพัน เราก็บอกได้หมด
นี่แหละรัฐบาลจะได้ไปใช้ข้อมูลนี้ได้